ยังไงแล้วก็จัสตินบีเวอร์ของคุณ เป็นไงบ้างฮะ
จัสตินบีเบอร์ค่ะ on tour โซนเอเชีย ไปจองได้เปล่า
หมดสิทธิ์เลยยอมแพ้ เห็นบอกไม่กี่นาทีนี่หมดแล้วนะ
ทงขาวเลยค่ะคือโซอัลมาเลเซียอินโดนีเซียญี่ปุ่น
หมดหมดหมดไทยเมื่อวานเปิดไม่กี่ชั่วโมง
เกลี้ยงเลยค่ะแต่ที่เป็นประเด็นดราม่ามีบัตรผี
แล้วราคาบัตรผีอะค่ะจากหลักพันหลักหมื่นขึ้นไปเป็นหลักล้านคุณผู้ชม โอ้โห You love me, you know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart.
หนึ่งในคนที่วิ่งนี่มีคุณปุ้ยบ้างหรือเปล่า
ยังไม่มาใช่ไหม ยังไม่มาเนี่ยค่ะ
นี่เขาจะตกบันไดเลื่อนไม่ได้กลัวจังเลย
ของกรุงเทพมหานครพอเปิดห้างปุ๊บวิ่งเข้าไปเลยค่ะ
แห่เข้าไปเลยเออวิ่งเข้าไปเหมือนแจกฟรีเลยอะ
แต่บัตรนี่ราคาหลักพันหลักหมื่นนะคะโอ้คุณผู้ชมนะคะ
แย่งซื้อบัตรคอนเสิร์ตชื่อชื่อคอนเสิร์ตเที่ยวนี้
เออแล้วจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะสาขานี้นะมีอีกหลายพื้นที่
นี่แฟนเนี่ยไปต่อคิวซื้อบัตรเฮ้ยใช้คำว่าข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว
โอ้โห แต่เราเข้าใจนะ ไปนอนรออย่างเงี้ยเหรอ
ขายออนไลน์ก็มีนะคะเปิดขายระบบเนี่ยเปิดจองเก้าโมง
เป็นไปตามคาดค่ะ เปิดปุ๊บระบบล่มปั๊บเลยนะคะ เป็นยังไงฮะ
เนื่องจากว่าเหล่าบีลิเวอร์เมืองไทยเข้าไปจองกันเยอะมาก
แล้วไปดูในทวิตเตอร์นะคะเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเนี่ย
นี่คุณผู้ชมดูนะคะ เออถ้าต่างชาติน่าจะยังอ่านแบงคอก Justice Tour Bangkok
แต่ว่าบ้านเราให้อ่านบางกอกแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะอ่า บางกอก
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะความนิยมอันดับหนึ่งในเมืองไทย
สองก็จัสซินเหมือนเดิมแล้วนะ เออเหมือนเดิม
ราคาบัตรล่ะคะมาดูหน่อยราคาบัตรแยกตามโซนที่นั่ง
เริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อย พอไหวไหม?
จริงสองพันห้านี่ก็มาตรฐานคอนเสิร์ตนะ

คุณผู้ชมดูนะคะแพงสุดเนี่ยถ้าตามชาร์ตให้เราที่ดูหน้าจอเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นหมื่นหกพันห้าร้อยใช่ไหม โกส ที่เขาเรียกโกส ก็คือข้างเวทีใช่ไหม

เหงื่อไหลใครย้อยนี่คือเห็นหมดเลยค่ะนะคะแต่คุณผู้ชมเปิดขายไม่นาน
ออกมาประกาศบอกว่าโซเอา ขายหมดแล้ว บัตรขายหมดแล้วทุกโซนทุกที่นั่งนะคะ
ทีนี้ไปสำรวจในเว็บไซต์นี่หน่อย
อ่าแบบใครได้มาแล้วก็จะไปขายต่อ

นี่แหละคือจุดที่เขาจะมาเกรงกำไรกัน
อันนี้ลองดูคุณผู้ชมอย่าหาว่าโม้
เดี๋ยวพี่ปุ้ยพี่ก๊อฟหรือว่าเขามีสามราคาให้เลือกหรือเปล่าหนึ่งบาท
หกร้อยยี่สิบสองบาท แล้วก็สองร้อยแปดสิบสามบาทหรือเปล่า ใช่
เขาเขียนผิดหรือเปล่าเมื่อกี้หมื่นหกไม่ใช่หรอ?
ราคาเดิม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วคุณผู้ชมดูนะคะ
อันนี้หมายความว่าใบเดียวเหรอ อ๋อสองใบ สองใบ ก็คือใบละแปดแสน
เห็นบอกว่าใบละล้านสามก็มีนะ มีคนซื้อ เนี่ยคุณผู้ชม มีคนซื้อหรือเปล่า จริงเหรอ
เกรงกำไรแบบนี้ค่ะนี่คือกะรวยกะตั้งตัวได้เลยนะคะ
แล้วทีนี้ทำไงล่ะคะกลายเป็นเรื่องดราม่าสิคะ
ทางผู้จัดคอนเสิร์ตลงดาบใช้คำนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะระบุบอกว่านี่คุณผู้ชมดูนะคะ
เป็นทรัพย์สินของผู้จัดไม่อนุญาตให้โอนสิทธิในบัตรแก่ผู้อื่น
หรือนำบัตรชมการแสดงไปจำหน่ายต่อเพื่อหากำไร
หรือนำไปแสวงหาประโยชน์ทางการค้าโดยเด็ดขาด
หากฝ่าฝืนผู้จัดสงวนสิทธิในการยกเลิกบัตรชมการแสดง
โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าและไม่คืนเงินทุกกรณี
ดีนะลงดาบแบบนี้เลย ชอบ จะตรวจสอบได้ใช่ไหมว่าใครเอาไปขาย
ที่นั่งตรงไหนเลย นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ เนี่ยความยากอยู่ตรงนี้อีกอะ
ใช่ไหมคะคนที่เขาอยากจะดูจริงเขาเป็นแฟนคลับตัวจริง
เป็น believer ตัวจริงเนี่ยเออเอาจริงนะเขาก็ไม่เก่งเรื่องราคานะบางคน ใช่ใช่ค่ะ เป็นล้านเลยเหรอ
แล้วคอนเสิร์ตคุณจัสตินบีเบอร์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ หก
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ อ่า ดอม

เป็นบีทิเฟอร์ไหม เออไม่ใช่ฮะ

อย่างมากผมก็สองพันห้าเนี่ยอยู่ข้างบน

เริ่มมาจากการโพสต์วิดีโอ

จากนั้นก็ได้เซ็นสัญญาในนาม

ซึ่งตอนนั้นอายุเพียงสิบสามเท่านั้น

ไปซื้อกาแฟเห็นพนักงานนะ

ก็รับออเดอร์ไปอีกมือหนึ่งผมเห็นเลยนะ

ร้านขายกาแฟไม่ได้ดูถูกเรื่องเงินอะไรรายได้อะไรนะ

แล้วแฟชั่นเขาชอบใส่กางเกงแบบหลุดลงมา